บนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ใครขับรถแล้วนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวเลย
ก็ดูเรื่องนี้ไว้เป็นตัวอย่างหน่อยแล้วกันค่ะ

นึกถึงค่าซ่อมเลยว่ามันแพงมากจริงค่ะ
โอ้โหคันที่ตามมานี่ก็นะลุ้นไปด้วยอะค่ะ
คือมันครูดขึ้นไปกับเกาะกลางถนนนะคะคุณผู้ชมเหินขึ้นไปแบบนั้นเลยนะคะ

ช่วงล่างก็ต้องไปซ่อมเพราะว่ามันก็ครูดไปแบบนั้นนะคะ
ก็อาจจะเจอไปหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
คนในโลกออนไลน์เนี่ยพอเห็นคลิปนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะรถนี้อยาก
จะโชว์หรือเปล่าว่าขึ้นเกาะกลางได้แต่ว่าการปาด รถคันอื่นๆเนี่ย
มันก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ
ตะแคงเอียงเหินขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ โอ้โฮ